คราวนี้เรานึกถึงสัตว์อีกแบบหนึ่งที่มันก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
ก็คือนกที่มันพูดได้อย่างนกแก้วเราอาจจะคุ้นเคย

มีนกอีกแบบหนึ่งพูดได้นกขุนทองนะคะ

มันจะพูดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับที่คนไปสอนถูกไหม

ถ้าคุณเลี้ยงนกขุนทองคุณจะสอนนกพูดว่าไง พูดว่าอะไรดี คุณชนะหล่อจุงเบย มันยาวอะ คุณ ยากไปอะมันมันพูดยากหล่อหล่อหล่อหล่อ
หล่อเนาะหล่อ น้องใบตองอะถ้าถ้าเลี้ยงนกขุนทอง ไม่ต้องสวยไม่ต้องสวย เดี๋ยว ถามสองคนเนี่ยได้คำตอบที่ต่าง
กันไหม ไม่ต่างกันเลยดิฉันคาดหวังใคร

สามารถเรียนเสียงมนุษย์แล้วก็พูดคำคำนึงที่ฟังแล้วชัดมาก
ความสามารถของนกขุนทองมากเลยไปฟังว่ามันพูดว่าอะไรค่ะ
พระเจริญ

ได้ยินชัดเจนไหมคุณ ชัดเจนมากครับ
ทรงพระเจริญ เป็นเสียงของนกขุนทองค่ะไม่ใช่เสียงคนพูดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ซึ่งเจ้านกขุนทองแสนรู้ตัวนี้ถูกเลี้ยงเอาไว้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญได้อย่างชัดเจน
ใครที่ผ่านไปผ่านมาได้ยินก็สร้างความแปลกใจไม่น้อยเลยค่ะเจ้าของนกขุนทองก็คือคุณพัฒน์
บอกว่าตัวคุณพัฒน์เองเนี่ยเป็นเจ้าของร้านซ่อมเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศในเมืองกาลสินนั่นแหละ
บอกว่าเห็นนกตัวเนี้ยหลายเดือนก่อน ตอนนั้นนกมันป่วย ภรรยาแล้วก็ตัวคุณพัดเองเห็นแล้วก็สงสารก็เลยนำกลับมาเลี้ยงดูรักษาจนนกหายดีค่ะ อืม
คือเลี้ยงแบบลูกเลยนะคะ ก็เอามาไว้ใกล้ๆตัวใส่กรงเอาไว้ข้างจอโทรทัศน์ ครับ
ช่วงนั้นมีรายการพิเศษโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเป็นรายการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
พิธีกรผู้ดำเนินรายการก็จะพูดคำว่าทรงพระเจริญอยู่บ่อยนะ
ทำให้นกเนี่ยสามารถจดจำแล้วก็เลียนเสียงออกมาเป็นคำพูดนี้ได้ ครับ
คุณพัฒน์กับภรรยาได้ยินก็โหดีใจจนทั้งน้ำตาไหลเลยนะคะ
เพราะว่าตัวคุณพัฒน์แล้วก็ภรรยาเองก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้ามาโดยตลอดเหมือนกัน ครับ
ลูกค้าที่มาใช้บริการบอกว่าชอบนกตัวนี้เหมือนกันประทับใจขอซื้อแต่ไม่ขายนะคะ
เออนะก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกัน
นกเองก็มีบุญที่คุณพัฒน์ได้อนุเคราะห์นะคะ
แล้วก็ตัวคุณพัฒน์เองก็มีนกแสนรู้แบบนี้

แหมพูดชัดเจนฉะฉานมากด้วยนะ

ไปกันที่อีกหนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เขาก็มีสัตว์เลี้ยงแสนรู้เหมือนกันนะคะ

เป็นแมวเหมียวแสนรู้ชื่อว่าน้องทองกวาว

มาดูพฤติกรรมเจ้าทองกวาวกันหน่อยนะคะ
พฤติกรรมประจำวันช่วงเช้าและเย็นก็คือการยืนเกาะกรงแบบนี้

เป็นสายเลย โอ้โห

เห็นเจ้าทองกวาวทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ที่เธอเริ่มดูเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
แต่หลายคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องแปลก
ก็เลยมีคนมาอัดคลิปวิดีโอเจ้าทองกวาวเก็บไว้
เพราะว่าชื่นชอบในท่าทางที่ตลกของมันแบบนี้
เวลาจะปวดฉี่ก็เกาะลูกกรงก่อน

ไปฟังเจ้าของแมวหน่อยค่ะ
ปกติเวลาแมวมันจะชอบฉี่ใน ในทรายใช่ไหมแล้วทีนี้เอออ่า อ่า
ที่มันฉี่แบบนั้นเพราะว่ามันกลัวเปิดตัวมัน
กลัวเปิดตัว ใช่มันก็เลยเกาะกงแล้วก็ฉี่

ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่อยู่ในกรงเลย
ตั้งแต่อยู่ในกรง แล้วเจอมาได้ไงครับเนี่ยตัว ใช่
มันติดกาวดักหนูมาค่ะก็เลยรับมาดูแล อ๋อ
ติดกาวจากหนูมา อืม ใช่
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ทองกาว ทองกาวค่ะ
คือจะยืนฉี่เป็นประจำ ใช่ยืนฉี่เป็นประจำเช้าแล้วก็เย็นจะ เป็นเวลาใช่ เช้าเย็น แล้วขับถ่ายครับ ถ่าย ก็เกาะกงเกาะกงแล้วก็ถ่ายเหมือนกัน ใช่ ถ่ายก็เกาะกงด้วย โอ้ คือเว
ลาเขาจะขับถ่ายไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนักถ่ายเบา
จะท่านี้เลย ค่ะเนื่องจากว่ากลัว

คือแมวเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะรักความสะอาดคุณ
ปกติแล้วเวลาเขาจะฉี่หรือเขาจะทำอะไรต่าง
เขาจะไปที่กระบะซ้ายใช่ไหมคนเลี้ยงแมว

ไม่ให้ใครเห็นแต่เจ้าตัวนี้เขาอยู่ในกรงเขาไม่มีที่รับ

แล้วถ้ามันออกจากกรงแล้วมันจะเกาะอะไรในการทำธุ
ชนะค่ะ ตายแล้ว

กลัวตัวเองเปียกลืมไป